เหตุการณ์ที่จะเล่าต่อไปนี้ก็เป็นการกระโดดสะพานจะฆ่าตัวตายเหมือนกัน
จนตอนนี้ยังไม่เจอคนที่กระโดดสะพานไปเลย
ก็ยังไม่ทราบนะคะว่าตอนนี้เป็นตายร้ายดียังไง
เป็นผู้หญิงนะฮะ ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดขึ้น
คืนวันอาทิตย์ต่อวันจันทร์ช่วงสักประมาณตีหนึ่งตีสองค่ะ

วันนี้เป็นพาดหัวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐนะครับสำหรับข่าวนี้
ทะเลาะแฟนนุ่มสาวโดดเจ้าภรรยาสาวปริศนาคิดสั้น
นั่งแท็กซี่ไปกระโดดสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้ากลางดึก

พอเปิดประตูลงจากรถเสร็จแล้วปั๊บกระโดดสะพานไปเลย
โชเฟอร์ขับแท็กซี่บอกว่าโอ้โหภาพนั้นยังติดตาอยู่เลยค่ะ

โดยคนขับรถแท็กซี่ก็คือนายอนุรักษ์ยินดีอายุ สามสิบสอง ปี

เมื่อช่วงกลางดึกของคืนวันอาทิตย์ต่อวันจันทร์
ช่วงประมาณตีหนึ่งสิบนาทีได้รับผู้โดยสารผู้หญิงคนหนึ่ง
ซึ่งผู้หญิงคนนี้อายุประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
รูปร่างก็สูงประมาณ๑หกสิบเซนติเมตร
ผิวขาวผอมผมยาวใส่เสื้อยืดสีขาวกางเกงขาสั้น
พอรับเธอขึ้นมาเนี่ยผู้โดยสารก็บอกสั้นว่าจะไปสะพานพระปิ่น
จะไปข้ามไปฝั่งพระนคร
ทีนี้โชเฟอร์ก็ขับรถมาเรื่อยค่ะ
ระหว่างที่รถวิ่งอยู่บนสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า
ผู้หญิงคนนี้เขาพยายามจะเปิดประตูรถค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็บอกให้โชเฟอร์จอดรถ
หลังจากนั้นค่ะผู้โดยสารได้ยื่นเงินให้ หนึ่งร้อย บาท
ทีนี้โชเฟอร์รับเงินมากำลังจะหยิบเงินทอน
คือตอนนั้นโชเฟอร์ก็รับแบบงงเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าผู้หญิงคนนี้นั่งรถมาตลอดทางเงียบตลอดทาง
ไม่ได้พูดอะไรเลยนะคะพอมาถึงปั๊บบอกว่าจะลงจากรถเลย
ทีนี้พอเขากำลังจะหยิบเงินทอนให้
แต่ว่าผู้หญิงเปิดประตูรถแล้วก็ปีนขึ้นราวสะพาน
กระโดดลงแม่น้ำเจ้าพญาจมหายไปต่อหน้าต่อตาของโชเฟอร์เลยนะคะ

เท่าที่สังเกตดูนะหลังจากผู้โดยสารคนนี้ขึ้นมาบนรถ
พูดจาอะไรก็ไม่ได้พูดกันบอกแค่จะไปที่ไหน
หลังจากนั้นมีการร้องไห้ไหม
ทีมข่าวก็ถามเขาบอกว่าร้องไห้ก็ไม่ได้ร้องนะ
คือนั่งเฉยจนทำให้โชเฟอร์ไม่ได้เอกใจอะไรเลยค่ะ
แล้วพอเกิดเหตุเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะคะโชเฟอร์ก็ไปลงบันทึกประจำวัน
ที่สอนอบางยี่ขันจนถึงตอนนี้เขาบอกกับเรานะ

จอดรถให้ผู้โดยสารคนนี้ลงกลางสะพาน
เพราะว่าภาพที่เธอกระโดดสะพานไปเนี่ยยังติดตาผมอยู่เลย
ถ้าผมรู้มาก่อนว่าเธอจะคิดสั้นแบบนี้นะ
ผมจะไม่จอดให้เธอลงจากรถอย่างเด็ดขาดเลยค่ะ
คือถ้าร้องไห้มามันก็ถึงผมก็ถึง
แบบเจ็บใจตัวเอง อาจจะไม่จอดถ้าถ้าแบบว่ามีอาการ อาจจะลงแบบนัดเพื่อนหรือเปล่า เออมีอาการ
อารมณ์มันแบบแวบเดียวมันงงก็ถามตัวเองว่า
จอดทำไมวะบนสะพานมันก็อันตราย

ก็บอกว่าหลังจากที่เกิดเหตุ
ก็มีชายหญิงคู่นึงเดินทางมา
แล้วก็มาให้การว่าผู้หญิงที่กระโดดสะพานไปเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อน
เพราะว่ามีรูปภัณฑ์สันธารการแต่งกายตรงกัน
แล้วก็เล่าให้ฟังด้วยค่ะว่าตอนนี้ต้องการตามหา
ผู้หญิงที่ชื่อนิชาพาโพใหญ่

ก่อนหน้าที่จะมีเหตุผู้หญิงกระโดดสะพานเนี่ยนะคะ
แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยนะคะตอนที่กินดื่มกินกันอยู่เนี่ย
ผู้หญิงคนนี้เขาร้องไห้แล้วก็บอกว่าคงไม่ได้เจอกันอีก
แต่ก็ไม่ได้บอกนะว่ามันมีเรื่องอะไร
หลังจากนั้นเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็แยกออกมาจากโต๊ะ
แล้วก็ไม่ได้เอาโทรศัพท์มือถือไปด้วย
แล้วก็ หายตัวไปเลย ครับ ก็เลยคิดว่าใช่คนที่กระโดดสะพานเนี่ยน่าจะเป็นคนเดียวกันกับเพื่อนของเขา แล้วก็หวังจะฆ่าตัวตายนะคะ ครับ
ตัวพี่สาวของผู้ที่ศูนย์หายไปที่กระโดดสะพานไป
ก็เข้าพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะที่สนบางยี่ขันเหมือนกัน
พี่สาวก็คือนางสาวระดาภาโพใหญ่นะครับ
บอกว่าน้องสาวมีปัญหาอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เพราะว่าตอนที่ไปนั่งดื่มกินด้วยกัน
คือตอนไปดื่มกินด้วยกันจะมีพี่สาวมีเพื่อนของนิชาพา
และจากนั้นนิชภาก็ร้องไห้แล้วก็แยกออกจากโต๊ะทันที
โทรศัพท์ก็ไม่เอาไปตอนนั้นก็เกิดความผิดปกติแล้วล่ะ

แล้วก็ยังไม่แน่ชัดนะ
ว่าคนที่กระโดดสะพานเป็นน้องสาวของเธอหรือเปล่า
คือยังยืนยันไม่ได้ว่าจะใช่นางสาวนิชาพาหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการค้นหา
ซึ่งการค้นหาเนี่ยเขาไม่สามารถให้ชุดประดาน้ำเนี่ย
ไปงมค้นหาได้เพราะว่าฝนมันตกหนักไงคุณ
แล้วกระแสน้ำมันเชี่ยวมันแรงมาก

ก็เลยต้องยกเลิกการค้นหาชั่วคราว
แต่เบื้องต้นเท่าที่ทราบข้อมูลเนี่ยนะคะ
คือนางสาวนิชาพามีปัญหาทะเลาะกับแฟนนุ่ม
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างติดต่อครอบครัว
ติดต่อแฟนนุ่มผู้ใกล้ชิดเข้าให้ปากคำ
รวมถึงประสานไปยังสนบวรมงคล
ซึ่งเป็นพื้นที่รับผิดชอบบริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา
เพื่อที่จะค้นหาร่างของผู้หญิงคนนี้ต่อไปด้วยนะคะ